แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้ผู้หญิงเลิกแล้ว
เลิกมาหกเดือนแล้ว แต่ผู้ชายไม่เลิก ไม่เลิกแล้วตามมาถึงบ้านนะฮะเนี่ยครับ ค่ะ อ้าว
มาละรานทำลายข้าวของมาขู่พ่อเขามาขู่แม่เขามาขู่ญาติเขานะฮะ

อยากเอาลูกมาไหม พ่อกูต้องเข้ามาหามึงไหม เอาลูก

ดูกลางวันก่อนกลางวันชัดเป๊ะ

กลางคืนเนี่ยลักษณะเหมือนปีนไปนะ คือผู้หญิงที่ทำงานโรงงานนะ

คลิปแรกนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
บุกปีนขึ้นโรงงานแห่งหนึ่งย่านตำบลสวนหลวง
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ

หลังรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเอาลูกแบบเบาะสองเดือน

ในคลิปจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ปีนกำแพงเข้าไปในโรงงาน
ตะโกนบอกว่าเอาลูกกูคืนมาเอาลูกกูคืนมา
แล้วยังตะโกนขู่แฟนสาวอย่าโทษนะฮะ
อยากแดกลูกปืนไหมนี่ผมอ่านตามที่เขาที่เขาพูดจริงนะ
ส่วนคลิปที่สองเนี่ยชัดเจนว่าชายคนเดิม
แต่งตัวเหมือนเดิมใส่หมวกกันน็อกนะครับ
พกขวดแก้วมาหลายใบเลยนะครับแล้วเครื่องใส่นี่เครื่องแล้วเป้ง
ตรงนี้คือหน้าบ้านพ่อของอดีตภรรยาที่หอบลูกนะฮะมาหนีอยู่ที่นี่
คือฝากไปถึงหน่วยงานมูลนิธิต่างมาช่วยเธอหน่อย
เนื่องจากฝ่ายชายข่มขู่กดดันเธออย่างหนักเธอต้องหอบลูกสองเดือนหนีนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตั้งท้องอีกด้วยนะอีกสี่เดือนนะ
สาเหตุที่ต้องเลิกเพราะฝ่ายชายไม่เอาอะไรเลยเล่นแต่ยาเล่นพนัน
เธอหาเงินมาก็เอาเงินไปนะครับที่ทนไม่ได้คือมาขู่ทำร้ายพ่อเธอจะทำร้ายแม่เธอ
แจ้งตำรวจไปหลายหลายรอบคดีก็ไม่คืบหน้าสักที
นะครับวันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนางสาว
ธัญพรหงโสภาหรือว่าคุณมิ้วนะฮะมิ้วอายุยี่สิบเอ็ดปีครับเปิดใจกับเราบอกว่า
คนในคลิปเนี่ยอดีตสามีหนูเองชื่อนกเอี่ยงนายนกเอี่ยงอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
จะเลิกรากันไปเมื่อสักเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละ
ทนไม่ไหว ทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหวทำไมเป็นยังไงบ้างทนไม่ไหว
ชอบดื่มเหล้าขี้เมาติดยาเป็นคนขี้โมโหขี้หึงขี้ระแวง
ขี้อะไรบ้างขี้หึงขี้เหล้าขี้เมาขี้ยา
ตอนนี้ปุ้ยขี้ขึ้นสมองแล้ว โอ้โหนี่แหละครับมีหนำซ้ำ
พนันสล็อตฮะซึ่งเป็นเว็บพนันออนไลน์นะครับ
หมดเนื้อหมดตัว พอเธอเข้าไปห้ามนายนกเอี่ยงก็โมโหใช่ไหม
ทำลายข้าวทำลายของในบ้านเธอบอกเธออยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่สุขแล้ว
เลิก แล้วก็ย้ายไปบ้านพ่อทั้งที่ตอนนี้เธอท้องสี่เดือนนะ
ส่วนลูกสาวคนโตก็เพิ่งสองเดือนเองคุณผู้ชมคุณมิ้วบอกว่า
พอแยกตัวออกมาปั๊บเธอเจอกับเรื่องร้ายทุกรูปแบบนะฮะ
เวลานกเอี่ยงสติแตกมาจะโทรมาแล้วโทรมาขู่ก่อน
ส่งข้อความเฟสมาแบบรัวนะครับแล้วก็ตามบุกไปที่บ้านพ่อของเธอ
เอาตัวอย่างข้อความไหมตัวอย่างข้อความนะ อ่าค่ะ
จะคุยกับกูหรือจะให้ชิบหายกันก่อน เลิกตอแหลอยู่กับชู้ใช่ไหม
มึงชอบให้คนอื่นเดือดร้อนเหรอ ถ้ากูไม่ได้ตัวมึงกับลูกกลับ
อยู่เป็นกำลังใจให้กูเรื่องนี้ไม่จบง่าย
ข้อความแบบนี้แล้วเธอรู้สึกยังไงลองไปฟังเธอฮะ
เขาไม่เคยทำร้ายร่างกายเราเลยนะอะไรอย่างนี้
จะเป็นเหมือนแบบเขาตั้งไว้ว่าเขาจะไม่ทำแต่ทุกอย่างเขาทำหมด
เหมือนไปรังความที่บ้านพ่อบ้านแม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนรอบตัวต้องอยู่ยาก
ต้องแบบหวาดระแวงกลัวเขาอะค่ะ
ก็พวกพนันออนไลน์ค่ะ ก็เล่นเยอะเหมือนกัน
ช่วงก่อนที่ว่าตอนอยู่ด้วยกันแรกก็คือทำงาน
พอมีเงินเก็บก็เหมือนกันจะดีพอมันมีเริ่มมีเรื่องพวกนี้เข้ามา
เรื่องแบบมียาเรื่องเพื่อนเรื่องการพนันอย่างนี้ค่ะ
วันหนึ่งก็เล่นทีแบบมีเท่าไหร่ก็หมด มีทองมีอะไรก็คือจำไปเล่นหมด
จนเราแบบไม่ไหวแล้วก็แบบโอเคขอออกมานะแบบอยู่กับพ่อนะ
แบบทำอะไรก็ทำไปเลยอะไรอย่างนี้กัน
แต่พอหลังพอเริ่มเสียอย่างนี้ค่ะงานก็ไม่ค่อยได้ทำ
เขาก็เลยให้ออกมันก็เลยแบบแย่ไปหมดทุกอย่างเลย
คุณมิ้วเล่าต่อเล่าต่อย้อนไปถึงวันที่สิบหกสิงหานะ
นู่นนกเอี่ยงบุกไปที่บ้านพ่อของคุณมิ้วนะครับ
แล้วก็หยิบขวดที่หน้าบ้านปลาประตูนะฮะ
ตอนนั้นตัวเธอกับลูกอยู่ในบ้านด้วยนะครับ
พอตกช่วงกลางคืนฮะไอ้นกเอี่ยงกลับมาอีก
กลับมาอีกครั้งแล้วก็คราวนี้เอาขวดเหล้ามาห้าหกขวดได้มาปลา

แต่ตอนนั้นผู้เสียหายย้ายออกไปนอนที่ทำงานนะฮะ
เสียงดังสนั่นตกใจกันทั้งซอยเลยครับคุณผู้ชมฮะ
หลังจากบุกไปที่โรงงานครับช่วงเช้ามืดเนี่ยนะฮะ

ตกเย็นทำอะไรตกเย็นนายนกเอี่ยงบุกไปพังบานหน้าต่างที่ห้องพักแม่ของคุณมิ้วนะฮะ
จุดนี้มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดตรงทางเดินด้วยนะครับ
ไทยรัฐทีวีได้คุยกับนางธัญดาศรีดาบุตรอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นแม่ของคุณมิ้วนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
บอกว่าตอนที่ในนกเอี้ยงบุกเข้ามาพังหน้าต่างบ้านนะแม่ได้ยินแล้วเสียงกระจกแตกดังโพลงเพลงเลยนะครับ
รู้ทันทีว่าไอ้นกเอี่ยงมาแล้วแม่รู้นะนะครับ
ก็แม้ว่าจะรู้ว่าลูกสาวไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ฝ่ายชายคือต้องการกดดันไง
หาลูกไม่เจอก็ไปหาพ่อไปหาแม่ไง

ช่วงหลังเนี่ยก็คือไปที่ที่ทำงานของลูกสาว
เลยกลายเป็นอะไรที่มันใหญ่โตมากขึ้น
คือมีการพกปืนพกอะไรเนี่ยเกิดขึ้นมาช่วงก่อนหน้าที่จะมาทุบเมื่อวานนี้ อันนี้
เราก็รู้อยู่เขาขู่ลูกเพราะว่าแต่ละครั้งที่เราประสานงานกับลูกเวลาเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยใช้แชทคุยกันใช่ไหมคะ
บางทีเปิดไลน์คุยอย่างเงี้ยเขาโวยวายที่หน้าบ้าน
เราจะได้ยินหมดหัวอกของแม่หัวใจของแม่
เราก็โทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาก็จริงอยู่
ลูกกลับมาบอกรอแม่ด้วยบอกตำรวจรอแม่ด้วย

ตอนนี้คุณมิ้วกับลูกสองเดือนเนี่ยนะ
อยู่ในความดูแลของนายเอกพัฒน์นุ้ยเปรมท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตะบนสวนหลวง

ทีมงานของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยระดมนะระดมทีมล่าตัวในนกเอี่ยงเนี่ย
จะเอาตัวไปมอบให้ตำรวจดำเนินคดี
ท่านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเจรจากับนายนกเอี้ยงนะบอกสงบสติอารมณ์แล้วมาพูดคุยกันซะ
แต่นายนกเอี่ยงไม่ยอมเข้ามาพูดคุยครับแล้วยังท้ายังทายยังคู
มายุ่งเรื่องของเขานะอย่ายุ่งนะเรื่องของเขากับอดีตภรรยากับลูกเขาเนี่ย
เขาก็อ้างอย่างเดียวว่าคือเขาเพิ่งจะออกมาจากคุกจากอะไรอย่างนี้นะครับ
คือผมก็เบื้องต้นผมก็เลยบอกเขาว่าคือจะออกมาจากคุกจากอะไร
คือเราต้องเข้ามาพูดคุยกันก่อนก็คือถ้าอยากได้ลูกไปเลี้ยง
ก็คือเราต้องทำตั้งใจทำงานอะแต่คือถ้าเรามีนิสัยแบบเนี้ย
คือมันไม่มีใครให้ลูกเขาไปอยู่แล้ว
ล่าสุดท่านผู้ใหญ่บ้านนี่ประสานกับพ่อของนายนกเอี่ยงนะครับบอก
มามาหาที่ทำการหมู่บ้านหน่อยนะฮะนี่แหละครับจะได้พูดคุย
คืออยากจะให้พ่อเนี่ยเกลี้ยกล่อมในนกเอี่ยงให้หน่อยได้ไหม
ซึ่งระหว่างที่พ่อจะมาพบผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
นายนกเอี่ยงโทรศัพท์เข้ามือถือของอดีตภรรยาครับ
ก็เลยยื่นให้คุณพ่อเป็นคนคุยแล้วก็เปิดสปีกเกอร์โฟน
คุณพ่อก็เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายเนี่ยเอ้ยเบาสงบสติอารมณ์ซะ
แล้วอย่าไปลาวีเขาครอบครัวอดีตเมียเองเนี่ย
พอหลังจากพูดคุยกับนายนกเอี่ยงก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะฮะ
บอกให้พ่อเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย
เดี๋ยวพ่อคุยก่อน แล้วห้ามนะ ห้ามไป ยุ่งวุ่นวายกับเขานะอีกรับปากพ่อได้ไหม ได้ไหม เออ พูดแต่มันเสียงดังๆหน่อย

แล้วเดี๋ยวมีเวลามืดหรือตอนไหนเดี๋ยวพ่อโทรไปบอก
ไปไปกลับบ้านไปพักผ่อน

หนีอยู่นะคุณผู้ชมนะแต่ว่างานเข้าแล้วล่ะ
เพราะว่าเจ้าของโรงงานที่นายนกเอี่ยงไปปีนกำแพงน่ะ
กลางคืนด้วยนี่ตอนนั้นน่ะ ข้อหาบุกลุกฮะ ค่ะ
เขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพกระทุ่มแบนครับคุณผู้ชมครับ